น้ำเหนือล้นทะลักท่วมบ้านเมืองจมบาดาน

ท่านไปรับฟังสถานการณ์อุทกภัยนะครับ
แล้วก็มีการสั่งการให้เตรียมความพร้อม

ปริมาณมากจริงที่จะเข้าสุโขทัยในเช้าวันนี้

นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ท่านไปที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประธาน

โอ้โหเป็นการรายงานสถานการณ์น้ำที่ทันสมัยมากครับคุณผู้ชมฮะ
เราจะรู้หมดเลยทั่วประเทศเนี่ยนะครับสถานการณ์น้ำเป็นยังไง
นี่ครับพบว่าจากปริมาณฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ตอนบนของประเท
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
ตั้งแต่กลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาใช่ไหมครับนะครับ

ทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับ
จากปริมาณน้ำท้นตะหลิ่งแล้วก็น้ำท่วมขังในพื้นที่
แต่หลังจากนี้นะครับวันที่ สามถึงเจ็ด กันยายนนะครับฝนจะลดนะฝนจะน้อยลง
แล้วก็จะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาแทนที่โอ้โหมันคงจะหนาวหนาวน่าดูนะว่าถ้าถ้าน้ำยังไม่ลงแล้วมวลอากาศเย็นมาปะทะ นะครับแต่อืม
แต่ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งวันที่เจ็ดกันยายนเป็นต้นไปครับ
แต่ประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุโคอีนุนะฮะ
นายกรัฐมนตรีย้ำเรื่องสำคัญคือเรื่องแผนการรับมือปริมาณน้ำที่จะเข้ามาอีกระลอกหนึ่งน่ะ
มันจะซ้ำเติมสถานการณ์ให้ยิ่งแย่ลงหรือเปล่านะครับ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับพูดกันตรงพูดกันเลยว่าจะให้แก้ไขนะครับตรงไหนให้มันตรงจุด
แล้วทันสถานการณ์ยอมรับว่าท่านเป็นห่วงสถานการณ์น้ำที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
เนื่องจากทราบข้อมูลว่าในเช้าวันนี้นะครับปริมาณน้ำนะครับเยอะจะไหลเข้าพื้นที่ครับ
เบื้องต้นนายกรัฐมนตรีสั่งให้บูรณาการเรื่องการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแล้วก็ต้องดูแลฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนอย่างเร่งด่วน
และแต่ละพื้นที่ต้องประชาสัมพันธ์แจ้งให้ประชาชนรับทราบสถานการณ์อย่างต่อเนื่องประชาชนเองประชาชนเอง
ก็ต้องฟังนะครับก็ต้องหาฟังนะครับคำเตือนจากทางราชการอย่าง ใกล้ชิดนะฮะ อืม
ค่ะ นี่แหละเดี๋ยวรอนะ เรื่องเกี่ยวกับฝนน่ะจะลดน้อยลงย้ำย้ำวัน ย้ำ เดือนค่ะ นะฮะ อ่า อ่า สาม ถึงแปด